การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกร่วมกับภาครัฐเอกชนและหัวหน้าส่วนราชการฝั่งกัมพูชา
เปิดงานสงกรานต์เพลิดเพลินวันวานสารสองแผ่นดินไทยกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่วัดโคกสะพานขาวตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ถือเป็นงานบุญประเพณีสำคัญของทั้งสองประเทศ ในงานมีการส่งน้ำพระประกวดแต่งชุดไทยจักรีชักเกยอ
วิ่งกลาของทีมเยาวชนและรุ่นใหญ่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานอย่างมาก
ส่วนที่จังหวัดตากนักท่องเที่ยวแห่ชมขบวนแห่สงกรานต์ชายแดน
ปีนี้เทศบาลนครแม่สอดจัดขบวนแห่นางสงกรานต์ถึงเก้าวัดนำโดยขบวนรถพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวนครแม่สอดนับถือ
พร้อมลูกรูปหล่อเจ้าพ่อพะวอนำขึ้นรถตกแต่งด้วยดอกไม้แห่รอบเมือง
มีการสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน
ปีนี้นักท่องเที่ยวยังพากันลงไปแช่น้ำ

ที่ชาวบ้านสร้างแพร่ไม้ไผ่ไว้รอรับ
ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก
ทำให้บรรยากาศสงกรานต์ชายแดนแม่สอดปีนี้